มาถึงข่าวที่โปรยเอาไว้ตอนปิดช่วงที่แล้วครับ

นักศึกษาสาวคนหนึ่งเธอต้องถูกตัดขาหนึ่งข้าง

มีความจำเป็นต้องตัดขาแล้ว

นี่ฮะ คือเธอเกิดอาการเส้นเลือดอุดตันฉับพลัน
คือญาติญาติเชื่อว่าเข็มสองแบบไข้แน่
ที่ทำให้ลูกเขาหลานเขาต้องตัดขาแบบนี้

นายจำรัฐขนาดผลท่านภูมิในการวิทยาลัยชุมชนพังงา

ลงพื้นที่ไปพบกับนางห้าเหลี่ยนะฮะ

บ้านเลขที่อยู่ที่แปดทับหนึ่งหมู่เจ็ดนะครับ
บ้านท่าด่านตะบนเกาะปัญหยีอำเภอเมืองพังงา
หลังจากพบว่านางสาวเกรดสิรีกองแก้วอายุ ยี่สิบ ปี
เธอเป็นนักศึกษาสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น

เข็มที่สองแบบไข้จากหน่วยฉีดวัคซีนที่อำเภอเมืองพังงา
โรงพยาบาลพังงาต้องส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
แล้วก็ล่าสุดคณะแพทย์วินิจฉัยว่า
เธอเป็นโรคเส้นเลือดแดงสองข้างอุดตันฉับพลัน
จนต้องตัดขาข้างซ้ายเหนือเข่าเหนือเข่าไปหนึ่งข้าง
ทำให้ญาติญาติกับหลายคนเชื่อว่าสาเหตุเนี่ย
นายอนุพงศ์ธรรมรงค์อายุยี่สิบห้าปี

หน่วยฉีดวัคซีนอำเภอเมืองพังงา
หลังจากนั้นสามวันเธอมีไข้แน่นหน้าอก
ไปอีกสองวันครับก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพังงา

มีอาการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะนะครับ
แล้วก็นัดอีกเจ็ดวันเพื่อให้มาตรวจซ้ำ
แต่ไม่ถึงวันนัดครับเกิดอาการปวดขาข้างซ้าย
จึงรีบไปโรงพยาบาลพังงานะครับแพทย์ผ่าตัดด่วนแล้วพบว่า
มีนะฮะมีเนื้อตายมีเนื้อตายอยู่
ก็เลยต้องส่งตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลกระบี่

เลยต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
จนเธอต้องถูกตัดขาในที่สุด
นางสาวนัทรดาธรรมรักษ์นะครับอาจารย์ที่ปรึกษาบ้าง
คราวนี้มาเล่าบอกว่านางสาวเกรดสิรีจะผ่าตัดขา
ก็คุยกับคณะแพทย์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ก็ชี้แจงบอกว่านี่เป็นผลข้างเคียง

แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมโรงพยาบาลพังงา

เป็นริ่มเลือดจากโรคประจำตัวเธอว่าแบบนั้นนะครับ

ถ้าตัวเองอายุยี่สิบมันต้องตัดขาด้วยสาเหตุแบบนี้
ผู้หญิง ตัดขาตั้งแต่หัวเข่าลงไป จะรู้สึกยังไง
อาจารย์วิทยาลัยแล้วก็เพื่อนนักศึกษา
ร่วมการบริจาคเงินช่วยเหลือให้ก้อนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่าย
ซึ่งเรียกร้องเลยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
มาให้ความช่วยเหลือเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องขาเทียม
แล้วก็เยียวยาเรื่องการสูญเสียขา
ในครั้งนี้ให้กับลูกกับหลานของเขาด้วยฮะ
มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทางญาติญาติเองก็ติดใจสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน
เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือไม่
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะให้คุณผู้ชมดูภาพจากคลิปนี้เนี่ยค่ะ

แล้วก็ เหมือนกับเกิดอาการมึนพิงกับกล่อง
หลังจากนั้นพยายามจะเดินออกไปแล้วก็ล้มลงกองกับพื้น
แล้วสุดท้ายเนี่ยพยายามจะนำตัวส่งโรงพยาบาล
พยายามจะปั๊มหัวใจแต่ช่วยไว้ไม่ทันนะคะ
สุดท้ายผู้ชายคนนี้เสียชีวิต

ทีมข่าวของเราไปที่โกดังแห่งนี้ที่บางบัวทองนนทบุรี

คุณอดิเรกบอกว่านายมโนสิทธิ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน
แล้วเกิดอาการจุกแน่นที่หน้าอกก็เลยโทรหาแฟน

หลังจากโทรศัพท์จู่ก็หน้ามืดล้มลง
เพื่อนก็ช่วยกันหามขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่ามีอาการตาค้างจนต้องช่วยกันปั๊มหัวใจ ครับ

เอาของมาพัดให้ แล้วก็เอายาดมมาดม
แล้วก็เรียกเรียกเขาครับเรียกชื่อเขา
ก็ดูเหมือนว่ามีสติขึ้นมาหน่อย
แล้วก็โทรเรียกหน่วยกู้ภัยกัน
เพ้ออยู่บนรถใช่บนรถตอนที่ไปส่ง
ก็เรียกชื่อพี่พนักงานที่เขาทำอยู่ด้วยกัน

แล้วก็ก่อนถึงโรงพยาบาล

มันมีจุดที่ภรรยาเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
บอกว่าหลังจากผู้เสียชีวิต
เขาฉีดวัคซีนเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีอาการผื่นขึ้นแล้วก็คันมาเรื่อยเลยค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปหาหมอจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
ซึ่งเธอก็ทำใจไม่ได้ที่สามีจากไปแบบนี้นะคะ
แล้วก็กังวลว่าถ้าแบบนี้จะไม่ได้รับเงินเยียวยา
เพราะว่าสามีเสียชีวิตสองอาทิตย์หลังฉีดวัคซีน
ไม่ใช่ สามสิบ นาทีหลังฉีดอย่างที่รัฐบาลเคยประกาศเอาไว้
ติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตในใบรับรองการเสียชีวิตที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ระบุไว้ว่าสามีเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อน
จากโรคหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คั่วหัวใจแตก
เพราะเธอบอกว่าสามีไม่เคยมีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่มีประวัติการรักษาโรคนี้ด้วยค่ะ